พาไปดูเรื่องราวที่ว่ากันว่านิ่งเข้าไว้นิ่งเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะรอดเอง
แต่ผมบอกเลยนะนิ่งอยู่คนเดียวแบบนี้ไม่รอดหรอก
ทั้งหมดลุก

ทั้งหมดนั่ง

เดี๋ยวนะครับครูนับหนึ่งถึงสาม เอามือ ตบโต๊ะดังๆนะครับ พร้อม
สองสาม เรียบร้อยครับตายแล้ว

ไปแล้ว วิญญาณออกจากร่าง
นิ่งไว้ก่อนเดี๋ยวก็รอดเองเออนิ่งไว้ก่อนพ่อสอนไว้อะไรก็ว่าไป
แต่แบบนี้ไม่รอดครับ
ก็โอ้โหครูมาแล้วคุณครูเขาจะสอนแล้ว
ตื่นได้แล้ว ปะโถ
คงจะยังไงกลางคืนไม่หลับไม่นอน
กลางคืนทำเป็นห้าว ทำเป็นง่วง ตอนเช้า นั่นไง

เล่าให้ฟังว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปของคุณครูนพดลแหวนเพชร
ที่บันทึกเอาไว้ในขณะที่กำลังจะเข้าไปสอนเด็กๆที่โรงเรียน
วัดวิเวการามอำเภอบ้านนา สาร จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับกลางคืน นะครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับเช็ดเช็ดครับเช็ดตัวนี้ครับ
ก็เป็นจังหวะที่เข้าไปสอนพอดีภาพอย่างที่เห็น
น้องคนหนึ่งฟุบหลับคุณผู้ชมครับแล้วหลับจริง
ฟุบหลับต่อหน้าคุณครู นพดล ก็ ใช้วิธี ต่างๆในการปลุกแล้วนะเห็นดูแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ลิ่นนะครับ คนนะครับ
ก็ยังนิ่งอยู่ นิ่งแล้วกลด้วย ที่ สำคัญ เดี๋ยว เย็น เย็น นี้เราจะไปพบกั ยังไง หลับลึก
หลับลึกน้องเขาอาจจะอ่านหนังสือดึกก็ได้ค่ะ
เอาเป็นว่าเออคงจะอ่านหนังสือดึกแหละนะ
คุณครูก็เลยถ่ายเอาไว้อาจจะเป็นคลิปความน่ารัก
ของคุณครูแล้วก็นักเรียนที่จะเก็บความน่ารักนี้เอาไว้
ก็เลยเอามาให้ได้ดูกันแบบนี้
แต่ว่าเพื่อนอย่าไปบูลลี่น้องนะอย่าไปแซวนะ อย่าไปแกล้ง
มันเกิดขึ้นได้ จริง คนง่วง อะง่วงก็คือง่วง ลูกใครช้ากว่าเพื่อนนะครับ
อาจจะแอบหลับได้แต่ก็ถึงเวลาตื่นไม่มีใครว่านะ ใช่จะบอก
ผมก็เคย คุณก็เป็นแบบนี้เหรอ
ใช่หลับแล้วพอตื่นขึ้นมาโอ้ยน้ำลายยืดมีแต่คนมอง
ก็ไม่แปลกนะ แล้วคุณทำ ยังไงคะ?ตบโต๊ะดังๆนะครับ

เรียบร้อยคือจริงมันเกิดขึ้นได้กับเด็ก

เล่นเนี่ยมันจะสนุกแล้วพอแบบออกไปเล่นกลางวันเหนื่อยไง
เป็นได้เรื่องธรรมดานะคะ